ใครที่จะต้องใช้ลานจอดรถศูนย์กระจายสินค้า
ในตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ตำรวจสรุปว่าคนร้ายน่าจะเป็นมืออาชีพด้วยค่ะ

พบรถยนต์เจ็ดที่นั่งย่ออีซูซู
ถูกคนร้ายใช้อุปกรณ์งัดกระจกฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยหลุดออกมาทั้งบานเลยค่ะ
ตรวจสอบภายในรถพบว่าคอนโซลถูกเปิดออกเหมือนกัน
อุปกรณ์แต่งรถศูนย์หายไป
อกจากนี้โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
กระเป๋าสะพายในนั้นมีเงินสด หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็หายไปด้วยนะคะ
สอบสวนนางสุวิชาเจตะวัฒนะผู้เสียหายบอกว่า

จากนั้นรอปภเห็นว่ามีวัยรุ่นสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในลานจอดรถ
คาดว่าวัยรุ่นสองคนนั่นแหละน่าจะเป็นคนร้าย
เบื้องต้นคาดว่าจากพฤติกรรมที่ก่อเหตุ

ซึ่งจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดและลายนิ้วมือแฝง